โจเมืองนนดุเหลือเกินทำไมถึงทำกันถึงขนาดนี้
มีกลุ่มวัยรุ่นค่ะไปเที่ยวตลาดนัดกันมากำลังจะกลับเข้ามากันเป็นกลุ่มกลุ่ม
แต่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ขี่นำหน้ามาก่อนถูกกระบะคันหนึ่งตามประกบ
ลดกระจกลงแล้วยิงแล้วตอนแรกสามคนบาดเจ็บ
จนสุดท้ายคุณผู้ชมสองในสามเสียชีวิตแล้วค่ะ
โอ้โหเนี่ยถูกยิงแล้วนะฮะแล้วเห็นไหมครับ

ส่วนอีกคนนึงยังพอขยับได้บ้างแล้วก็โอ๊ยโอ๊ยด้วยความเจ็บปวด
คนกระโดดลงมาก่อนยังขยับได้บ้าง

กองลงไปกับพื้นฟุตบาทตรงนั้นทั้งคู่
จริงเพื่อนคือได้ยินเสียงแล้ว

พอได้ยินเสียงปืนแล้วเพื่อนตะโกนร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

แล้วมีคนนึงนิ่งอีกคนนึงยังร้องอยู่
เพื่อนเลยขี่มอเตอร์ไซค์วนรถกลับมาค่ะ

กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ

ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
อย่างที่เห็นรถกระบะเนี่ยตามขับประกบยิงมาค่ะ
แล้วก็เปิดกระจกยิงใส่มอเตอร์ไซค์ของกลุ่มวัยรุ่น

หลังจากนั้นพอเพื่อนกลับมาขี่รถวนกลับมารีบพาเพื่อนที่เจ็บ

นี่ส่งตัวไปโรงพยาบาลรักษาอย่างเร่งด่วน
ตำรวจสภเมืองนนทบุรีนะคะไปตรวจสอบ

แล้วตรงบริเวณฟุตบาทเองก็มีเลือดกระจายอยู่ที่โคน

มีมีดดายาด้ามยาวหนึ่งเล่ม

ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนี่ตำรวจไปตรวจสอบ
ตอนแรกตำรวจไปถึงพบผู้บาดเจ็บเป็นเยาวชน
อายุ สิบหก สิบเจ็ด เองนะคะมีคนเจ็บสามคน
มีการนำส่งโรงพยาบาลไปจนสุดท้ายมีสองคนค่ะเสียชีวิต
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่บริเวณขานะคะ
หนึ่งในเด็กที่เจ็บเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่า
พวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะออกจากตลาดนัดนกฮูก

มาถึงบริเวณแยกพระนั่งเกล้าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด
ก็ขี่รถนะมาทางถนนนนทบุรีหนึ่ง
มีกระบะคันหนึ่งตามประกบลดกระจกลงแล้วเอาปืนออกมายิงทันที
เห็นกระบะคันนั้นขับหนีขึ้นสะพานเจษฎาบดินทร์ไปค่ะ
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
ก็เป็นกลุ่มคนที่ขี่รถตามมาด้วยกันเนี่ย
น้องคนนี้เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดเล่าแบบนี้ค่ะว่า
ผมก็ขี่รถตามหลังเพื่อนผมนี่แหละมาห่าง
เห็นกระบะตามประกบยิงใส่เพื่อนเพื่อนร้องโอดโอย
ตอนนั้นจะไปหลบกันตรงร้านสะดวกซื้อ
ไม่รู้จริงว่าเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อน
ลองฟังเสียงเยาวชนรายนี้หน่อยค่ะ

แล้วเหมือนกับแบบเหมือนทำความรู้จักกัน

ไม่เป็นกลุ่มผมขับมันกับขับก่อกลุ่มกัน

มันขับเกาะกลุ่มผมก็กลัวมีปัญหาใช่ไหมครับ
ตรงนี้มันก็ช่างโกนอันนั้นก็ก่อสร้าง

ตอนแรกผมจะกลับฝั่งเลี่ยงเมืองแต่เขาชวนมาทางนี้

เพราะว่ามีคนเรียกก็บอกว่าน้องข้างหน้าโดนยิง
ก็เลยเขาบอกให้มานี่ก่อนก็ตรงเซเว่น

อ่าทีนี้ตำรวจก็ต้องมีการเชิญทั้งพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
มาสอบปากคำที่โรงพักว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม่ค่ะของหนึ่งในเยาวชนที่เสียชีวิตเล่าแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยยังโทรศัพท์พูดคุยส่งข้อความถามหาลูกอยู่เลยว่า
เดี๋ยวจะกลับมากี่โมงลูกไม่ตอบ

เพราะว่าตอนคุยกันยังบอกว่าแบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์นะแม่
จนกระทั่งมีโรงพยาบาลโทรมาบอกว่า
ลูกประสบอุบัติเหตุรีบมาดูเข่าสุดเลยนะคะ
เพราะกลายเป็นว่าลูกถูกยิงจนตายค่ะ
ที่ผ่านมาเลี้ยงลูกแบบลักษณะเพื่อน

ไม่คิดจริงว่าการออกไปตลาดครั้งนี้ของลูก
จะทำให้ลูกเนี่ยตายแล้วโดนยิงแบบนี้นะคะ
สาเหตุไม่รู้จริงว่าลูกไปมีปัญหากับใคร
เรื่องของทางคดีชุดสืบสวนสพเมืองนนท์นะคะ

หาเบาะแสเส้นทางคนร้ายใช้หลบหนีไป

ยังอยู่ปีหนึ่งอยู่เลยนะครับ